ส่วนในช่วงนี้โอ้โหเป็นฤดูการของการเกณฑ์ทหาร
แน่นอนชายชาติชาตรีของไทยต้องรับใช้ชาติค่ะ
ลูกผู้ชายนะครับรับใช้ชาติสองปี
มีดอกสีเหลืองด้วยล่ะครับ
เอาไปดูกันหน่อยที่ภาคเหนือในอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
บรรยากาศการตรวจเลือกทหารเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
โดยระหว่างการคัดเลือกก็อย่างที่เห็น
มีสาวประเภทสองเดินทางเข้าไปคัดเลือกด้วย

ไม่งั้นนี่ถือว่าหนีทหารนะครับ
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก็มีสองสาวที่จัดเต็มมา
แล้วก็หนึ่งสาวที่มาในชุดดำ

สร้างสีสันในงานเป็นอย่างมาก
ลองฟังความรู้สึกของพวกเขากันหน่อยครับ
ว่าได้เฉือนออกแล้ว ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยัง
ยังเหมือนเดิมใช่ไหม ยังเหมือนเดิมค่ะ นี่
ตอนนี้เรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ

อยู่ที่ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แม่ผู้สื่อข่าวเราก็ช่างได้ไปถาม
ก็คือเขายังเป็นเพศชายอยู่ใช่ไหม

ไม่ต้องไปรับใช้ทหารนะขอแค่มารายงานตัวก็พอแล้ว
เอาล่ะส่วนที่จังหวัดแพร่นะครับ
มีสาวประเภทสอง แปดคนเข้าไปเกณฑ์ทหารที่นั่น

เขาบอกว่าส่วนใหญ่สาวประเภทสองที่มารายงานตัว

สวยนะคุณ เป็น สีสันใน กรมในกอแยกไม่ ออกเลยคุณชนะ

พอแปลงเพศมาแล้วไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรมากนะครับ

อันนี้มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบของเขา
ต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยันในเรื่องนี้นะครับ

ง่ายแค่ใบรับรองแพทย์พอจบนะ
ไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรมากไปกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เออส่วนอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปอำเภอด่านขุนทศ

ที่นี่เขาก็มีสีสันเหมือนกัน

เขาบอกว่าที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นนะครับ
และเมื่อนาทีที่สาวประเภทสองเข้าไปคัดเลือกทหาร

เขาบอกว่าโอ้โหหุ่นดีหน้าตาคมขำในชุดนักศึกษา

มีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่ เอาเหรอ ใส่ มารายงาน ตัว ไม่ใช่แบบนั้น เขาก็ใส่มา ให้รู้ ว่าตอนนี้กำลังเรียนอยู่
ก็เป็นแหมบอกว่าอาหมวยอึมเลยนะในชุดสีชมพู ไม่ใช่แต่เหมือนผู้หญิงเลยนะเออหลายๆคนงงเอ๊ะผู้หญิงหลงเข้ามาในนี้ได้ไงไม่ใช่นะ นี่ผู้หญิงหลงมาหรือเปล่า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

หลังจากผ่านการตรวจร่างกายพี่กระถานก็ปล่อยทั้งสองคนกลับบ้านไป
เนื่องจากเพศสภาพไม่ตรงกับเพศเกิด
จึงถูกยกเว้นจากการตรวจเลือกทหารนั่นเองนะครับ

อืมยังไม่หมด ยังมีอีกสาวชุดดำผมยาวคนนี้มีชื่อว่าน้องการ์ตูน
คนนี้โอ้โหร่างกายกำยำบึกบึน

โอ้ ใช่ครับ น้องการ์ตูนสูงกว่าพี่ทหารอีกค่ะ
พิเศษหน่อยเพราะว่าพันเอกสิทธิชัย
คัตตพันธ์เสนาธิการมณฑนทหารบกที่ สิบสาม
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีคนนี้นี่แหละแล้วก็ยืนพูดคุยกัน

อยากฟังเสียงเหลือเกินลองฟังหน่อยได้ไหม

ดีแล้วล่ะเอาเข้าไปกองร้อยพังแน่

เฮ้ยผิดศาสนาไอ้ถ้าหนูยังทำตัวเงี้ยบวชไม่ได้
วัดแตกแน่เลยแหละ วัดแตกแน่เลยแหละ วัดแตกแน่เลยแหละ
จะจับใจความได้นะว่าเข้าไปเนี่ย
กองร้อยพังแน่ครับ แตกแน่วัดถ้าไปบวชเนี่ยวัดแตกแน่ เอา
เอาล่ะเอาล่ะ อีกคนนึง

ไปดูกันหน่อยมาในชุดนักศึกษาเหมือนกัน
มีชื่อเล่นว่าน้องแต้วมีตำแหน่งเป็นมิสทีจี
ของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะโอ้ไปลองฟังเสียงแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนายปริญญา

ปัจจุบันนะคะศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราช
ภาเทพสตรีจังหวัดลพบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะดำรงตำแหน่ง Miss ซี จี ของจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ Miss ซี จี นะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการโปร
รณรงค์นะคะ แล้วก็ต่อต้านนะคะ เกี่ยวกับพวกยาเสพติดแล้วก็โรคเอดส์ค่ะ ของเจ้า
สาวประเภทสองแล้วก็กลุ่มเกย์นะคะในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปีสี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ปี ค่ะ ก็จะจบแล้วใช่ไหมคะ แล้วอนาคตอยากจะทำอะไรคะ เป็นอะไร ต้องบอกก่อนว่าน้องแต้วนะคะ เรียนในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ น้องแต้วก็จะทำงานเกี่ยวกับในหน่วยงานราชการค่ะจำพวกปลัดอำเภอ เป็นงานเกี่ยวกับสังคมอะค่ะ อืม
เห็นไหมว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทหารก็ได้เขาก็อยากรับราชการเหมือนกัน
ก็รับใช้ประเทศชาติเหมือนกัน โอ้โหน้ำเสียงนี่ผู้หญิงผู้หญิงนะ

ส่วนที่จังหวัดอ่างทอง เอาที่นี่ก็คึกคัก ค่ะ
มีสาวประเภทสองที่แต่งองค์ทรงเครื่องเดินทางไปเข้าตรวจเลือกทหาร สร้างสีสัน
แล้วก็บอกว่าหลังจากพี่ทหารได้ตรวจร่างกายแล้ว
พบว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ก็ได้รับการยกเว้นแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้กลับบ้านไปนะครับ
นี่แหละสีสันของการเกณฑ์ทหารที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูการเกณฑ์ทหาร

ต้องเรียกแบบนี้เพราะว่ามันจะมีสีสันออกมาแบบนี้ในทุกปีเลย
รวมไปถึงมีเหล่าดารงดารานักร้องนักแสดงเหมือนกัน
ที่ปีนี้น่าจะมีใครได้เกณฑ์อาหารกันบ้างแหละ

ใช่แล้ว ถูกต้อง ขนาดเป็นพระยังต้องไปเลย
อย่างน้อยเบิ้ลปฐุมราชถูกไหมก็ได้เป็นทหารด้วยนะ
โอ้โหเรียกเลยว่าสีสันจริงนะ